ครับมาฟัง
ผลการให้คะแนนของมวยคู่เอกครับ

ให้ฝ่ายแดงขวัญโดมสี่เจ็ดและตีโต้

ให้ขวัญโดมสี่สิบเจ็ดและตีโต้ห้าสิบครับ

เอาชนะไปอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยชนะมาที่ราชดำเนิน ใช่ครับ

ก็ตีโต้เองก็ทำฟอร์มชนะ

อ่า นี่ไม่ตีโต้ในวันนี้อีโต้เลย

อีโต้เลยนะเออ เมียชอบถือที่บ้านอีโต้เนี่ย ขวัญ ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับถือว่าเป็นนักมวยที่มีเสน่ห์นะ

ครับอะส่วนคู่ต่อไปการถ่ายทอดสดนะครับหลังคู่เอกมวยคู่นี้มวยแข้งปะทะมวยเข่า ครับ

เวทีครับ

ฟังประวัติของมวยคู่ที่สี่นะครับ ฝ่าย

ชกมาแล้ว สี่สิบสี่ ครั้ง ชนะ สามสิบสาม ครั้ง แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินโบนันซ่าสกิจรุ่งโรจน์ชื่อยุทธการแสงสีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญ
กมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้งชนะ ห้าสิบ แพ้ สิบแปด เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนนำขบวนลูกหมู่สี่ที่เวทีมวยสมุทรปราการครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ชัยยุทธขำนเรศนะครับ

แดงนะครับจอมกิติสิทธิ์นรมนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่โบนันซ่าสอกิจลุ่งโลดน้ำเงิน
อย่างที่ผมกับพี่ป่าเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดแทบจะทุกวีคทุกวันเสาร์เลยนะครับ
ประเภทต่อต่อแบร์เบอร์เบอร์แบบนี้ชีวิตก็ไม่เหลือพี่ปะ

นี่คือพอออกคู่มวยมานี่คือมวยวันทรงชัยนะ โอ้โห

นะการออกคู่มวยมาเนี่ยบอกแล้วว่าโปรโมเตอร์เนี่ยเขาละเอียด อ่า ต้องว่ามวยคู่นี้ไอ้ พลิกแบบน่าเกลียดมาก เลย
ตัวนี้เป็นรองไอ้รองแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะชนะคู่ต่อสู้มวยต่อหรือเปล่า
การวิเคราะห์คู่มวยต่างๆของโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับยอดมวยไทยรัฐคือคุณทรงชัยเนี่ยจะให้ความสนใจกับยอดมวยไทยรัฐตลอด
หลังจากที่วันเสาร์ต่อยเสร็จวันจันทร์บริษัทมีการประชุมกัน

แต่ละคู่แต่ละเสาออกมาเป็นยังไง
ออกมาแล้วแฟนมวยจะสนุกไหม
ต้องละเอียดจริงๆครับคุณผู้ชม

คู่นี้ก็แลกขวาไปคนละที

แดงนี่ได้หนากว่านิดนึงนะครับจอมกิติ
ดูดูกันขวาขวาเจอขวานะ

ชื่อเสียงมวยเนี่ยคู่นี้ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบ
ฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบโบนันซ่าเนี่ย

ดีกว่าแน่นอนแต่ต่อยแล้วมันจะดีดีหรือเปล่านะครับ

มวยวันทรงชัยเนี่ยความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน
ศึกวันทรงชัยศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันเนี่ย
เขามีสูตรสำเร็จเลยต้องดูไปเชียร์ไปพี่ป่า

แฟนคลับของวันทรงชัยจากอดีตมาถึงปัจจุบัน

ถึงบอกว่าท่านรองอยู่ได้นะศึกวันทรงชัย
นั่นแหละก็ต้องบอกว่าเล่นมวยรองต้องรองมวยวันทรงชัย

เหมือนอย่างสองสองเสาร์ที่ผ่านมากับยอดมวยไทยรัฐ

หมดเลย โอ้โหพลิกแต่ละคู่นี่พลิกแบบน่าเกลียดมากอะ
พลิกแบบประเภทแบบคนที่ต่อไว้ไม่อยากจะกลับบ้านเลยนะพี่ป่า อืม
แฟนที่บ้านจะเอาเรื่องอีก
อยากกลับเหมือนกันแต่กลับไปอย่างที่คุณอนุมัติว่าเขาจะเอาเรื่อง

ดูจากจอแล้วแดงนี่หนากว่าใหญ่กว่านิดนึงเลยนะ
ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังจากคู่นี้ยังมียังมีไอแอดร้อยปอนด์ด้วยนะอีกหนึ่งคู่

เออคึกด้วย

ทำท่านักมวยมันจะใหญ่กว่าผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วนะคู่นี้

ฝ่ายแดงจอมกิตินี่หัวแข้งขวาครับเข้าลำตัว
ถูกทางด้านโบนันซ่านี่เตะขวา
โบนันซ่าหัวแข้งขวาครับ โบนันซ่านี่มาจากเขาใหญ่หรือเปล่า
เดี๋ยวดูวันนี้ใหญ่จริงไม่จริงครับ

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางตามต่อยกที่สองครับ

ฤมล น้ำเงินโบนันซ่าสกิจรุ่งโรธ
ชวนทะเลาะในเลยครับน้ำเงินโบนันซ่า
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชัยยุทธขำนเลศ

ผลที่ผ่านมานะครับแหลมคมสิงหมาวิน
ชนะคะแนนอับบัสลูกสวนอินทราชัยชห้าพยักษ์
ชนะคะแนนไฟป่าสอนรงฤทธ
ผู้นำรายการนะครับขวัญโดมต่อมีนบุรีแดง
แพ้คะแนนตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยไป
แตกตั้งแต่ยกที่สองเลยนะครับขวัญโดมต่อมีนบุรี

ผู้นำรายการนี่เป็นจอมกิติกับโบนันซ่าครับ

มีมวยเอกอีกตัวนะจอมกิติสิงห์พเนียงนะ
รุ่นเก่านะอดีตแต่ในปัจจุบันนะครับแดงจอมกิติสิทธิ์นฤมลหรือสิทธิ์ประกายฟ้า
ลูกจับในนี่สวยงามเหลือเกินนะ
จะจับได้ตลอดโอ้เจอแข้งซ้ายละ
จุกหรือเปล่าโต้ด้วยขวาติดบัง

ถ้าไม่ทันระวังนี่จุกเลยนะ
ตีนซ้ายแบบนี้หรือตีนขวาก็ได้ครับ

นี่ยกที่สองนะครับยังอีกยาวยังอีกไกลครับผล

ขยับฟันด้วยศอกค้ำแล้วแทงด้วยซ้าย
พยายามโต้คืนเจอลูกค้ำนี่แก้ได้หรือเปล่า

ยันตีไม่ได้ครับ

โต้ด้วยขวาเช่นเดียวกันครับจอมกิติ

โอ้โห
เสียงดังนี่ไม่เป็นไรครับเตะโดนนวม

อืมน่าจะบอกว่าเป็นคู่ที่สนุกอีกคู่นึง
ปิดท้ายรายการวันนี้กับยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม

สวนคืนด้วยขวาเช่นเดียวกันครับจอมกิติ

น้ำเงินนี่ยังรอนะรอให้แดงออกก่อน
แน่เสียจังหวะเสียจังหวะลื่นไปนิด

คู่นี้ชกกันไม่กันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ

นี่แม่โดนแต่ละแข้งนี่ น้ำ
ช่วงปลายยกที่สองเปี้ยงครับหมดยก
ครับภาพสโลของมวยคู่ที่สี่ยกที่สองที่ผ่านมาครับ
ฝ่ายแดงนี่จอมกิตินี่ถีบยันเข้าไป
โบนันซ่าหวดแข้งขวาแรกเลย
ไม่ต้องดูเชิงแล้วมวยเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้ใส่กันแล้วกันนะ ยกที่สาม
ประเภทรุ่นใหม่ไฟแรงนะพี่ชัยนะเอาตามต่อยกที่สามครับ
ยกที่สามมาแล้วนะครับ จอมกิติสิทธิ์นฤมลแดงโบนันซ่าสอกิจลุงโลด
คู่นี้ต้องลุ้นกันที่ปลายด้วยนะครับว่า
ศึกชิงเหลี่ยมแข้งคู่นี้จะเป็นยังไง
ผู้ชี้ขาดบนเวทีชัยยุทธขำนเรศ

ปิดท้ายรายการวันนี้กับยอดมวยไทยรัฐนี่แน่ให้อะไรให้คืนตลอดนะ
ขวาโต้คืน เดินละเดินไวอีกหน่อยจอมกิติ ถ้ามวยชิงเหลี่ยมแข้งแบบนี้พี่ป่าเตะหลุดนิดหลุดหน่อยแข้งสองแข้งนี่มันบอกผลแพ้ชนะเลยนะ มวยแบบนี้ ฮะ วงใน
นิ่งมารอไม่ได้ครับแข้งซ้ายเตะติดเจอซ้ายนี่เต็มเต็มจับคืนด้วยขวาติดแขน
กันหมดเลย ขยับเข้าหาตลอดครับจอมกิติ ต้องขยับขยับมีในบวกไหม
ดูฝ่ายแดงมันจะคึกเหลือเกินนะ เออคึกคัก
ซ้ายสวน ยึกยึกเกี่ยวล่างมา สวยสวยสวยตำราใหม่ตำราใหม่
ลูกนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะอย่าไปใช้บ่อยนะ วิ่งเข้าไปจับขาแล้วเกี่ยวอีกขาล้ม
โอ้แดงมาพร้อมลูกหนักเลยพี่ป่าวันนี้ มีความคึกมาก
ทำท่าจะซ่าไม่ออกเหมือนกันนะโบนันซ่าฮะ
โบนันซ่ารอจังหวะสองรอเพลินๆนี่โดนลูกหนักมาอีกแล้ว

อาจารย์ประกิตว่ายังไงอาจารย์ประกิต
ยังยังสั่งอยู่เองอย่าล้มบ่อย

อยากจะขึ้นไปชกแทนอยู่แล้วเนี่ย

รับเยอะแบบนี้มันไม่ดีโต้ได้เปล่า
เกี่ยวแล้วไม่ลงด้วยแม่ลูกนี้ไม่ได้อะไร

อ้าวทำท่าจะหยุดเปล่าน้ำเงินโบนันซ่า

วงในจากเค้นเน้นตี

โอ้โหสะอึกสะอื้นเลยเสียบลูกนี้
เลย โอ้แอ่นให้ตีเลยครับ

โดนแล้วออกอาการเลยนะเจ้าโบนันซ่า

มาถึงครึ่งทางแล้วเกี่ยวล่างไม่ลง

มาพร้อมกับความคึกเลยนะครับจอมกิติวันนี้
ชนะสวยนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากจอมกิติเป็นเพชรวิหารแล้ว

หมดไฟแล้วนะหมดไฟหมดหมดไฟ หลุดครับลูกโต้ด้วยขวาสวยงาม
ลูกหนักด้วยนะครับแดงจอมกิติ

โอ้เดินต่อยหมัด

โบนันซ่านี่เสียหลักล้มลงไปนอนเลยครับ ครับ
ถีบหน้าโบนันซ่าถีบหน้าเอาคืน

โอ้จอมกิตินี่ ปวดแข้งขวาได้หนักๆเลยนะ แข้งขวานี่ใช้ได้เลยจอมกิตินี่ ครับ
ตามต่อยกที่สี่ครับบรรยากาศในสนามยังแหม่คึกคักอื้ออึงอยู่นะครับ

จะได้ใจเลยนะครับกางเกงสีแดงจอมกิตติสิทธิ์นรมน

โดนเข่าออกอาการตอนนี้ล็อกแล้วตีแล้วมา
เฮฮาอีกแล้วบรรดาพี่น้องแฟนมวย
มันต้องมีสารตั้งต้นก่อนนะนิดนึงก่อน

ถ้าคู่นี้พลิกอีกสลบอีกพี่ป่า
นี่แหละนี่นะนี่มวยยอดมวยไทยรัฐนี่นะ

ตอนนี้เดินไวแล้วล็อกแล้วตีไปเลยครับโบนันซ่าตีขวา
บรรดาพี่น้องแฟนมวยเริ่มเฮฮาเจียวจ้าวุ่นวาย
หรือว่าสามยกน้ำเงินมันออมไว้หรือเปล่าพี่ปาก นั่นแหละนั่นแหละ อ้าว วุ่นวาย ลงลง

ลูกนี้ในช่วงปลายยกที่สี่สั่งเดินแล้ว

อาจารย์ประกิจสั่งเดินตีขวา
เจอแล้วเป็นไงเจอแล้วเป็นยังไง จอมกิติ

วันนี้เตรียมในมาหรือเปล่าครับจอมกิติ

ยังยังยังยังไม่จบเกมยังไม่จบเกม
ต้องลุ้นกันต่อเหนื่อยกันต่อครับคุณผู้ชม
นี่กับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนี่แข้งซ้าย
ศอกขวาติดในตั้งกำแพงคา

ตีไม่ได้เกี่ยวได้แล้วแต่ตีไม่ได้

โต้จังหวะสองอยู่นะครับตอนนี้

สกิจรุ่งโรจน์ โดนเข้าไปที่
จังหวะนิดนึงผิดเหลี่ยมมาเลยจอมกิติ

ต้นยกสองนาทีนี่ก็ถือว่า
เร่งแบบสุดแล้วครับยังต้องเดินต่อ
แต่ว่ายังนิ่งนะไอ้เจ้าจอมปิตินิ่งเลย

หมดหมด

นี่ขนาดเป็นรถยนต์ไฮบิดนะอ่า
มีทั้งน้ำมันมีทั้งไฟฟ้าหมดไปเฉยเลยอะพี่ปาก

ถึงบอกว่ามวยก่อนการชกนี่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์ว่าคู่นู้นดีคู่นี้ดีไม่ได้เลยในสายงานของยอดมวยไทยรัฐนี่
พลิกหมดอะ อ่า

สารภาพเลยนะเตะเม็ดนี้

การทำมวยเขาไม่ขี้เลนะ
เขามีมวยยอดมวยทักษิณเล็กอะ

หมดยกครับหมดยก โอ้โห

ทางด้านโบนันซ่านี่กลับมาฮึด
ดันจอมกิติเสียหลักล้มไป
นี่หัวแข้งซ้ายเลยโบนันซ่า จอมตีรอจังหวะ

ขวา เหมือนกับ ทักษิณเล็กเลยนะ พี่เลี้ยงลง ครับ

ก็ใช้ได้นะการออกคู่มวยบอกว่าคุณธงชัยจะละเอียดมากเลยกับยอดมวยไทยรัฐ

ติดตามนะครับกับยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์
คู่เปิดหัวนะกล้ารบโตโยต้าระยองกับเสกสิทธิ์ทอแสงเทียนน้อยนะ
พันลิตรเคซ่ายิมกับสันเพชรสพลสุพรรณ สำนักพละศึกษานะครับ
ลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีกับเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
ฉลามศึกสขวันนี้สังรอดกับวิษณุพรเพชรปตอ ยอดภูไทยเรนูนครกับไอคิวสอเดชปีชา
เดชตุลาการสอนรงศักดิ์ชนรงศักดิ์ครับเจอกับเพชรพิทยารัตนพานุ
ท่านผู้ชมหลังจากหมดยกนี้เราคงต้องลาท่านผู้ชมนะครับ
แล้วอีกหนึ่งคู่ก็ติดตามทางไทยรัฐ ยูทูป Channel นะครับ

มาเน้นหมัดอย่างเดียวแล้วมีไม่มีก็ต้องหมัดเท่านั้นที่ช่วยได้อย่างอื่นไม่ต้องมาคุยเลย
ที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นหมัดเห็งเลยนะ
มีแน่หมัดหมัดไอ้ขุนศึกนะทำท่าจะเฮงกันนะ วันที่ต่อยฉลามศึกเออ
ได้บวกนับมาคืนนะสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อย
คนละนับอะ เสียวไปเสียวมาเลยนะ
ส่วนมากมันจะไม่อู่รักมันจะบ่อรักซะเยอะนะ
เร่งมากถ้าซ้อมมาไม่ถึงไม่ดีนี่ก็หมดเสร็จ
แล้วไปเร่งเอาในยกสี่ สองนาทีหมดเลย
ต้นยกสี่ แล้วจากนั้นก็ยอมเลย สองนาทีนะได้แค่นั้นเลย
ถ้ากาดสองนาทีนั้นคือน่าจะเป็นสองนาทีทองถ้าทำได้ก็ได้นะ

ทำได้นะแต่ว่าการพอทำเสร็จปั๊บการเติมเร่งจนหมดเลย
เร่งหมดแล้วเขาโต้มาโดนโดน ขวาเข้าไป สองทีหมดเลยดูออกอาการเลยเจ็บนะออกอาการ
เนี่ยเรื่องการฟิตซ้อมนี่สำคัญมากการทำมวยในยุคนี้เนี่ยความแข็งแรงก็ถือว่าเป็นหลักใหญ่เลย
ความแข็งแรงมาอันดับหนึ่งอะตอนนี้ ต้องแข็งแรงไว้ก่อนเลย
อย่างวันนี้คุณเห็นไหมไอ้ไอ้เจ้าอินทราชัยน่ะ นี่คือชนะนี่เพราะว่าผมว่าการฟิตซ้อมนะ อืม
การแข็งแรงลูกแข็งแรงกับลูกได้ใจนะ แล้วก็เร่งได้ตลอด
ใช่ เร่งได้ตลอดครับเร่งไม่มีหมดทำไฟป่าน่ะหมดครับ

หลังจากหมดยกนี้ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปนะครับ
แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับ

ผู้นำรายการก็ฉลามศึกสขวันนี้สังรอดกับวิศนุพรเพชรปตอ
แล้วก็กราบพระคุณไปยังฟอร์เรนเจอร์เกิดมาแกร่ง
ศึกยอดมวยไทยรัฐประจำทุกๆวันเสาร์นะครับ
ครับกับยอดมวยไทยรัฐวันนี้ก็ต้องขอบคุณหัวหน้าคณะมวยทั้งทั้งหลายนะ
ที่ชกในรายการวันนี้นะ ทำมวยมาสู้กันทุกคนเลยนะ ถูกต้องแล้วก็พลิกล็อกกันน่าดูเลยหลายๆคู่เลย
เป็นประจำนะครับกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
ขณะที่โบนันซ่ามุมน้ำเงินเนี่ยลักษณะเนี่ยซี่โครง
ซี่โครงซ้ายนี่ไปรวมอยู่กับทางขวาหมดแล้ว ยุบ หมดเลยไปอยู่ฝั่งเดียวหมดเลยยุบหมดยุบ หมดเลย
โดนจนยุบเลยนะ อืม คงไม่มีปัญหาแล้วนะ ผู้ชนะก็น่าจะเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะ
น้ำเงินนี่ แทบจะเดินเอียงกลับค่ายเลยแล้วครับโดนเข้าไปแต่ละแข้งนี่เดินบิดเลยเดินเอียงกลับค่ายเลยครับ จอมกิติ
แม่โดนแล้วเจ็บจริงๆครับโบนันซ่าสอกิลุงโลผู้ชนะนะครับจอมกิติสิทธิ์นฤมลเป็นฝ่าย
ชนะคะแนนโบนันซ่าสกิจรุ่งโรจน์ไป ทางศึกยอดมวยไทยรัฐครับวันนี้ผมอธิวัฒน์เวชประเสริฐสุขพี่ป่าหินกอง
ชัยไทยรัฐรวมถึงเอกชุมพรพร้อมทีมถ่ายทอดจากไทยรัฐทีวีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ